วันนี้นะคะที่เรานำเสนอคดีที่คนร้ายค่ะ
ล่อลวงผู้หญิงอายุหกสิบสามปีมีอาชีพเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
คนร้ายทำทีเป็นผู้โดยสารบอกไปส่งที่สวนปามหน่อย
แต่ไปไม่ถึงสวนปามนะคะกลางทางทำร้ายร่างกาย
วินรถจักรยานยนต์หญิงอายุหกสิบสามปี
พยายามใช้มีดปาดคอแต่เธอขอร้องว่าอย่าทำเลย

คนร้ายเลยใช้วิธีเอาหมวกกันน็อกฟาดไปที่ศีรษะหกถึงเจ็ดครั้ง
เลือดเนี่ยอาบหน้าเลยนอนบาดเจ็บสาหัสอยู่บริเวณข้างทางนะคะ
คนร้ายคนนี้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ตำรวจภูทรนายายอามจังหวัดจันทบุรี

ร่วมกันจับกลุ่มตัวในศักดิ์นรินสุภพรหรือว่าโออายุยี่สิบห้าปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาชิงทรัพย์ผู้อื่น

จับกลุ่มตัวได้ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
พื้นที่หมู่ที่ แปด ตำบลสนามชัย อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรีค่ะ
การจับกลุ่มตัวครั้งนี้นะคะได้ตัวพร้อมกับของกลาง

นอกจากนี้ได้มีดปลายแหลมความยาวเก้านิ้วหนึ่งเล่ม
หมวกกันน็อกสีขาวที่ใช้ทำร้ายผู้เสียหาย
และกางเกงยีนสีดำซึ่งสวมใส่ในวันก่อเหตุ
พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรชนบุรี
กล่าวว่าคดีนี้เกิดขึ้น สามสิบ กรกฎาคมนะคะ
ผู้เสียหายคือนางชูศรีแทร่โค้อายุหกสิบสามปี
เป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เหตุการณ์ก็คือถูกนายศักดิ์นรินผู้ต้องหาลวงให้ไปส่งสวนปาม
ในพื้นที่ตำบลหนองใหญ่แต่กลางทางใช้มีดจี้ชิงทรัพย์
โดยคนร้ายใช้มีดทำร้ายนางชูศรีแต่ผู้เสียหายได้ร้องขอให้ใช้วิธีอื่นแทน
คนร้ายก็เลยใช้หมวกกระน็อกทุบตีจนได้รับบาดเจ็บ
จากนั้นเธอแกล้งตายจึงรอดมาได้นะคะ
คนร้ายชิงรถจักรยานยนต์พร้อมเงินสดและมือถือ
หลบหนีไปซ่อนตัวที่จังหวัดจันทบุรี
ก่อนที่จะตำรวจน่าจะขยายผลติดตามจับกลุ่มตัวได้เมื่อช่วงเช้าค่ะ
เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพนะคะเป็นผู้ก่อเหตุจริง
ตำรวจควบคุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
กองบังคับการตำรวจภูทรชนบุรีพร้อมกับให้ผู้ต้องหา
ไหว้ขอขมาผู้เสียหายซึ่งนางชูศรีให้อภัยนะคะกับผู้ต้องหา
นางชูศรีกล่าวว่าขอบคุณตำรวจที่ติดตามคดีได้อย่างรวดเร็ว
ขอบคุณคนที่ช่วยแชร์รูปคนร้ายทางโลกโซเชียลมีเดีย
ซึ่งคนที่แชร์ก็คือญาติของผู้เสียหายนี่เองนะคะ
และผู้สื่อข่าวที่ช่วยติดตามทำข่าวจนเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีได้ในที่สุดและการทำงานเป็นไปค่อนข้างเร็วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบกรกฎาคมวันนี้สองสิงหาคมค่ะ
นับมาก็ประมาณสี่วันเท่านั้นเองได้ตัวคนร้ายทันทีค่ะ